เรื่องเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับวันนี้เก้าพรรคเล็กในพรรคร่วมรัฐบาลออกมาแถลงยืนยันนะครับว่ายังคงอยู่ร่วมรัฐบาลอยู่นะครับ
จะมีหนึ่งพักที่ขอแยกไปเป็นฝ่ายค้านอิสระก็คือพักไทยศรีวิรัย

ผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐ ไม่รักษาสัจจะ ในข้อตกลงในการร่วมรัฐบาล ไม่ใส่ใจแก้ปัญหาแบบ

ไม่ให้ความสำคัญตั้งแต่ต้น
ต้องให้เรา ผมและเพื่อนๆกลุ่มสิบพรรค

อึดอัดใจหลังทำงานร่วมกันมานานกว่าสามเดือน
ถูกถ่ายทอดผ่านสี่เงื่อนไขที่นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
นำพักไทยศรีวิลัยออกจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
เพราะขาดอิสระในการทำงานนโยบายสวนทางกัน

และนายกรัฐมนตรีกล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน

ตราบใดที่ยังมีพลเอกประยุทธ์จันโอชาอยู่ในรัฐบาลชุดนี้

ได้ปรากฏตัวในเวทีคู่ขนานเก้าพักเล็ก
ยืนยันจุดยืนไม่เปลี่ยนแปลง
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อไป

เงื่อนไขไปเสนอผู้ใหญ่ในพักแล้ว
ทีเนี่ย การต่อรองเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องต่อรองเลย พรรคไทยศรีวิไลย์ ทางผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐ รับปาก ว่าพรรคพรรคไทยศรีวิไลย์ ได้ตำแหน่งฝ่ายบริหารหนึ่งที่
ก็คือผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายก
ตรีปฏิบัติหน้าที่กำกับกระทรวงการคลัง

ที่มานะทุกคนใช้ได้ในพรรคพลังประชารัฐนะ
เวลาครับผม ขัดขัดสนอะไรก็คงยังขอยืมเงินแกได้
ในช่วงในสองสัปดาห์ที่แล้วมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
การเรียกร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะ

แล้วก็นะฮะสัญญาที่ออกมาก็เป็นสัญญาที่ดี

รัฐบาลก็ส่งท่านรัฐมนตรีช่วยธรรมนัสมาพบปะพวกเรา
ว่าที่เราขอไปในขณะนี้มันได้ถึงมือท่าน
ส่วนการส่งคนใกล้ชิดไปเจรจาหย่าศึก
ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐยืนยัน
ไม่เคยส่งพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครสมาชิกวุฒิสภา
ไปพูดคุยกับหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ซึ่งปรากฏตัวในการแถลงข่าวร่วมกับเก้าพักขนาดเล็ก
ที่ยอมรับว่านายกรัฐมนตรีมอบหมายให้พูดคุยกับพักเล็ก
ส่วนที่นายมงคลกิจยืนยันจะแยกตัวจากพักร่วมรัฐบาล

ยังยืนยันว่ายังอยู่ด้วยกันตลอดเหนียวแน่น
ส่วนของน้องมงคลกิจเนี่ย

เขาขัดศาสตร์เป็นนักรบบาดแผลเต็มไปหมดนะอยู่ๆจะให้เขาถอยแบบไม่มีเชิงเลยคงคงเป็นไปไม่ได้
เราก็ให้ให้โอกาสนะครับซึ่งเขายืนยันชัดเจนว่าเขาจะอยู่กับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ
ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปร่วมกับฝ่ายค้าน
ยึดมั่นในผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ผมได้คุยกัน
ผมยืนยันชัดเจนว่าเสียงในรัฐบาลไม่ได้ปริ่มน้ำนะครับ
เสียงในรัฐบาลไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ

แม้แก่นำรัฐบาลจะปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันว่า
หนึ่งเสียงของภักดิ์ไทยศรีวิลัยไม่ส่งผลให้รัฐนาวาสั่นครอน
แต่การที่พักพลังประชารัฐมีมติขอร้องสอสอ
ที่เป็นรัฐมนตรีงดปฏิบัติภารกิจนอกสถานที่
ในทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี

สถานการณ์เสียงปริ่มน้ำหนักหนาแค่ไหน